ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่ชาวเน็ตก็ได้โพสต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ
เรือที่บรรทุกฉลามวานมาซึ่งมันท้องแก่ใกล้คลอดแล้วคุณผู้ชมปรากฏว่า
ปล่อยลงสู่ทะเลกลับคืนไม่ทันมันก็ตายสิคะ คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะเรือนักท่องเที่ยวดำน้ำเขาไปเจอครับ
จับไปทำไมปลาเล็กปลาน้อยจับปลาใหญ่ดีกว่าแถมได้ลูกในท้องมันด้วยเครดิต
คืออันนี้ เหมือนเรือประมงอะค่ะ เขาไปลากอวนในทะเลมาแล้วเขาได้ปลาตัวนี้มาด้วยเป็นปลาฉลามวาฬตัวใหญ่แล้วก็ตั้งท้องแก่ๆและใกล้คลอดแล้วนะคะ ครับ
แต่ว่ามีนักท่องเที่ยวค่ะซึ่งเขาก็กำลังจะไปดำน้ำนี่แหละเขาเห็นเอาไว้นะคะเขาก็เลยเหมือนกับแบบบอกให้ชาวประมงน่ะปล่อย ปลามันเถอะมัน ใกล้คลอดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ อืมครับอา
แต่ว่ามันก็ไม่ทันการคุณผู้ชมจะเห็นนะว่า ลูกออกมาแล้ว หลุดออกมาเลยอะค่ะ ท้ายที่สุดก็คือมันก็ตายทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังแอดมินของกลุ่มจิตอาสาเนี่ยค่ะก็ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณบ่ายสามของวันที่สิบแปดพฤษภาคม
ลำหนึ่งข้างเรือระบุชื่อแสงสมุทรสาม
กำลังบรรทุกฉลามวานขนาดใหญ่อยู่บนเรือนักดำน้ำบนเรือก็เลยตะโกนกัน
ปล่อยมันเถอะปล่อยมันไปซึ่งขณะที่ปล่อยนั้น
นักดำน้ำก็สังเกตว่ามันไม่ตอบสนองละมันนิ่งแล้ว
ผิวหนังก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ขณะที่คนบนเรือก็พยายามพลิกส่วนหางของฉลามวาฬให้ตกจากเรือ
ทำให้ส่วนท้องของตัวมันถูกกับขอบเรือ
ฉลามวานขนาดเล็กที่ยังไม่ครบกำหนดคลอดก็หลุดออกมา
แล้วก็ตกลงไปในน้ำทั้งคู่จากนั้นเรือประมงก็ขับออกไป
แหมคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ามันสะเทือนใจมันเศร้าสลดใจมากเลยนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่ปล่อยลงไปสู่ทะเลแล้วมีเรือของกลุ่มดำน้ำอีกกลุ่มขับผ่านมา
เห็นว่าฉลามวานตัวนี้ตายแล้วแล้วซากมันก็ลอยอยู่ในทะเลใกล้ๆบริเวณนั้นแหละ
ส่วนทางด้านศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงเขตสามก็ร่วมกับประมงจังหวัดไปตรวจสอบเรือแสงสมุทรสาม
หลังจากที่ปรากฏคลิปจับฉลามวานได้นะคะก็ไปคุยกับไต้กงไต้กงเรือบอกว่าไม่ได้จงใจจับมา
แต่ฉลามวานตัวนี้มันติดอวนขึ้นมาพยายามช่วยเหลือแล้วแต่ก็ไม่ทัน
ก็วอนสังคมว่าอย่ารีบด่วนตัดสินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย